สวัสดีครับ ค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ อืม โอ้โห
พร้อมหน้าพร้อมตาทำไมคุณเขยิบออกจากกันขนาดนี้คะ
ขี้เกียจอยู่ใกล้อยู่กันทั้งมาทั้งวันแล้ววันนี้
อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เช้าแล้วจนเบื่อ
มันดูเป็นร็อกเกอร์นะ เออวันนี้เป็นร็อกเกอร์ทั้งคู่อะค่ะ
ร็อกเกอร์ ใครสาวกว่ากัน
เดี๋ยวนี้แบบเริ่มใดผมใดเผ่า เอาเรื่องแรกเรื่องแรก
เรื่องแรกนะฮะคุณตูนบอดี้แลมบาดเจ็บอีกแล้ว นะฮะ
บาด เจ็บเพราะว่า คนไปขอถ่ายเซลฟี่นะครับ ณนี้ เนาะ ค่ะ
เก้า คนละ เก้า นะครับ เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศของนักร้อง
หนุ่มตูนบอดี้แลมนะครับก็ออกวิ่งสตาร์ทตั้งแต่วันที่หนึ่ง
พฤศจิกาที่ผ่านมานะจนถึงขณะนี้เนี่ยมีกระแสต้อนรับจากประชาชน
เมื่อวานนี้นะฮะวันที่สิบสามเนี่ยคุณตูนบอดี้แลมนะครับ
พร้อมทีมงานเนี่ยได้มีการออกวิ่งต่อจากจุดสตาร์ทนะฮะ
หน้าร้านอาหารฮาลานนะครับบ้าน
บ้านหน้าทัพนะครับถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับอยู่ที่ท่าสารา

กระทั่งนักร้องหนุ่มเองวิ่งถึงจุดพักแรกนะฮะ
ที่วัดเทวดารามนะครับอยู่ที่ท่าสารา
จากนั้นตูนก็นั่งรถตู้ย้อนกลับไปมอบทุนการศึกษา
ให้กับนักเรียนนะฮะที่โรงเรียนชนทารามนะครับ

ที่วัดเขาพนมไตรรัฐนะฮะ

ก่อนขึ้นสะพานกลายเป็นจุดหมายนะฮะ
ที่วัดเขาพนมไตรรัฐเนี่ยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยแห่มารุมล้อมนะฮะ
บริจาคเงินและขอถ่ายรูปเซลฟี่กับตูน
และมีชาวบ้านคนหนึ่งพลาดเหยียบเท้าของตูน
ส่วนอีกคนนึงกระชากแขนให้หันไปถ่ายเซลฟี่ด้วย
ทำให้ตูนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บแขนขาแล้วก็หลังที่เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้
แต่คุณตูนเองนะครับก็ยังทนวิ่งนะฮะทั้งที่ตัวเองเจ็บ
ไปจนกระทั่งถึงวัดเขาพนมไตรรัฐ
จากนั้นทีมงานก็เลยต้องมีการนวดเพื่อคลายอาการบาดเจ็บ
ใช้เวลาพักประมาณสามชั่วโมง
และจุดสุดท้ายนะครับที่วัดกลางนิคมพัฒนารามนะฮะอยู่ที่ศรีชนเหมือนกัน

ก่อนออกวิ่งต่อในเช้าวันที่สิบสี่คือวันพรุ่งนี้

เข้าเขตรอยต่อที่จังหวัดสุราธานี
นครศรีธรรมราชสุราธานีนะฮะระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร

ประชาชนชาวนครศรีธรรมราชนะครับบอกว่า

โดยเซตแรกเนี่ยตูนจะแวะพักผ่อนจุดแรกที่

หยุดพักอีกหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะครับ

เรารู้ว่าแบบรักพี่ตูนอยากจะช่วยพี่ตูน

แต่ว่าบางทีเวลาเรากระชากพี่เขามาก
หรือว่าแบบพยายามไปทึ้งเขา

ในระหว่างวิ่งมันไม่ควรจะสะดุดด้วยใช่ไหม

ตอนนี้กาดเขาถึงต้องพยายามช่วยนิดนึง

เข้าใจเวลาวิ่งไปถ้าเกิดกระชากคนนึงปุ๊บ

เขาต้องผ่านไปเรื่อยใช่ไหมฮะมาถึงกรุง
เทพวิ่งตรงไปนู่นไปถึงแม่สอดอะ
เริ่ม ใช่ นี่เพิ่งแบบเริ่มมาระยะหนึ่งเอง แต่ตอนนี้น่าจะวิ่งมา ห้าร้อย กว่าโลแล้วมั้งคะ ทั้งหมด สี่สิบ กว่าวัน
คือการวิ่งแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดี
ตูนเองก็กำลังทำเพื่อพวกเราอยู่หรือว่า
ทำเพื่อโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลทำเพื่อคนเจ็บเราเองก็ต้องหันกลับมามอง
ไปยืนอยู่ดูเป็นกำลังใจให้ด้วยกันได้

จ่าสิบเอกดับช่วยไล่ช้างป่าแต่กลับถูกเหยียบนะคะ

ช้างป่าเนี่ยตื่นประทัดของชาวบ้านคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไปไล่เหยียบทหารชุดพระยาเสือเสียชีวิต
หลังปฏิบัติภารกิจไล่ต้อนโขลงช้างป่า

บริเวณลอยต่อป่าแก่งกระจานเพชรบุรี

เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติของแก่งกระจานนั่นเอง

ทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ
ร่วมกับชาวบ้านไล่ต้อนช้างที่ออกมาหากิน

แล้วก็พืชไร่ของชาวบ้านเสียหาย

อำเภอแก่งกระจานกับตำบลห้วยสัตว์ใหญ่

อายุสามสิบสี่ปีผู้เคาะร้าย
ก็เจอช้างวิ่งสวนออกมา

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ รีบนำ ส่งโรงพยาบาลไปเลยไปเลย

มีช้างออกมาหากินบริเวณนั้น
มาหากินพืชไร่เป็นประจำเลย

ทหารชุดเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ

แล้วก็อาสาสมัครออกลาดตระเวนไล่ช้าง
เย็นซึ่งเป็นเวลาที่ช้างออกหากิน

เพื่อจะช่วยไล่เป็นการเร่งด่วนไม่ได้สนที่กำลัง

ทำให้ช้างวิ่งเหยียบทหาร
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกด้วยว่า

มีความพยายามจะต้อนช้างให้ออกไป

โดยที่ต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่า
ในอีกส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำลังต้อนช้างอยู่ในฝั่งตรงข้าม

ช้างก็ตกใจก็วิ่งเลยวิ่งสวนออกมา

เขาก็ออกมาหาอะไรกินน่ะเนอะ

เรื่องนี้เรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเรียกว่าหมอไปขับรถใช่ไหม

ที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยซ้ำไป
ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพ

ขับรถเนี่ยพุ่งชนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

บำราชนราดูนนะครับของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็นประตูที่มาจาก
ถนนติวานนท์ถนนติวานน

มันต้องรู้สิถ้าชนคนอะถูกไหม

คือทำให้เกิดกระแสวิภาพวิจารณ์ว่าก็นี่ไง

เขาชนยังไง เขาคิดว่าเป็นแท่งปูนหรือแท่งอะไรป่ะ
ถึงพฤติกรรมการขับรถเร็วผิดวิสัย
แล้วก็นี่คุณดู แล้วเขามีการระบุว่าผู้ที่ขับรถดังกล่าวเนี่ย
เป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข
นี่คุณดูสิ อันนี้ขับออกมาแล้ว มัน มันมืดขนาดนั้นเลยเหรอ

ก็นั่นน่ะคือเขาเขาเบลอภาพคนอยู่เห็นไหม เออเออ
แล้วข้างหน้าฝากระโปรงยับหมดเลยนะ

ช่วงเย็นวันเดียวกันโรงพยาบาลพระนั่งเก้าจังหวัดนนทบุรี

เมื่อกี้คือเขาจอดนะ เขาจอดเลยนี่เนี่ย อืม

คือจอดแล้วก็ขับไป

คืออย่างนี้แสดงว่าเขาชนเสร็จ
คือเขาก็จอดนะเหมือนเขาก็รู้ว่าชนแล้วหน้ารถยู่ขนาดเมื่อกี้นี้
แล้วก็คุณก็ขับรถออกต่อออกไป

ก็เลยพูดว่าคนนี้ก็คือหมอยอนจิระนครสาธารณสุขนิเทศเขตสิบสอง
ซึ่งเป็นผู้ขับรถชนนายสมชายเนี่ยนะฮะโดยขอเรียกว่านายแพทยอนแล้วกันยอนนะครับ
กล่าวว่ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำนะ
แล้วก็เป็นผลที่ตามมา
ส่วนการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายได้พูดคุยกับญาติไว้แล้วว่า

ส่วนจะเป็นเรื่องไหนอย่างไรขอหาลือรายละเอียดกับทางญาติคุณสมชายอีกครั้งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าขนาดขับรถเนี่ยเมาไหม

เขาบอกว่า ซึ่ง
ในพยาวตนได้ให้ข้อมูลกับทางตำรวจไปแล้ว

ซึ่งเรื่องในส่วนของคดีขออนุญาตให้การกับตำรวจอย่างเดียว

ความคืบหน้าล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในแพทยอน

ที่สพเมืองนนทบุรีตั้งแต่สิบนาฬิกา

แล้วก็เข้าไปให้ปากคำพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
โดยมีตำรวจรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าเป็นคดีที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ก็ตำรวจก็ได้พาทีมข่าวลงไปตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณกระทรวงสาธารณสุขบริเวณบริเวณขอบปูน

ดูพื้นที่รอยขูดของประตูเหล็ก
ส่วนอาการบาดเจ็บที่นายสมชายกล่าวว่า
หลังจากที่น้องชายได้เข้ารับผ่าตัด
ต้องไปผ่าตัดที่ศีรษะเลยนะ อ้าวเหรอ แสดงว่าล้มแล้วก็
ผลการผ่าตัดออกมานะเบื้องต้น

แต่ต้องรอดูอาการอีกสักระยะว่ามีแผลที่ติดเชื้อหรือเปล่า
ในเรื่องการดำเนินคดีกับหมอยอนผู้ก่อเหตุนั้นนะฮะเขาบอกไม่ได้กังวลอะไรเนื่องจาก
หมอเนี่ยไม่ได้หลบหนีหนึ่งแล้วยังยังยังยังเดินทางมารายงานตัว แล้วก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นเรื่องทางกฎหมายแล้ว คือหมอเนี่ยยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง แต่แน่นอน
ประเด็นของสังคมในวันนี้ว่าเฮ้ยอย่างที่รถเมย์ถามว่าขับรถชน
หรือเปล่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีอาญา
ขณะนี้ยังไม่มีการตั้งกรรมการสอบสวนวินัย
เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่นอกเวลาราชการ
อย่างไรก็ตามตนได้คุยกับประหลัดกระทรวงเรียบร้อยแล้ว
และได้มีการสั่งการไปให้ดูแลให้เต็มที่

ส่วนข่าวที่ออกมาว่าวันเกิดเหตุหมอเมาสุรา

ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุเป็นคนไปให้ปากคำกับตำรวจเอง
แล้วก็ให้ตำรวจเป็นคนตอบคำถามนี้กับประชาชนแล้วกัน

แล้วชนคนขนาดนั้นมันแค่ชนคนเราก็รู้สึกแล้วเนอะ
แต่นี่ชนคนแล้วก็ลากไปยี่สิบเมตร
อย่างที่บอกกันบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่รู้เชียวเหรอ
เออใช่ถูก
อาจารย์มีเคล็ดลับมาฝากค่ะ หลักการที่หนึ่งบ้านที่ดีควรเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า
หลักการที่สอง ควรจะใช้สีที่เสริมดวงกัน
เช่น ใช้สีครีม สีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีของธาตุดิน
เสริมกับสีของสีขาว สีเงิน สีทอง
ซึ่งเป็นสีของธาตุทอง ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะที่ดี
หลักการที่สาม ควรติดภาพครอบครัวเพื่อกระชับความสัมพันธ์
ตามทางเดินหรือว่าห้องนั่งเล่น
บ้านที่น่าอยู่จะทำให้ครอบครัวเป็นสุข

ควรเลือกสรรโครงการที่ใช่สำหรับเรามากที่สุด

รวม สิบ รางวัลมูลค่าทั้งสิ้น หกล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท
สำหรับผู้ที่ทำสัญญาจองบ้านพร้อมที่ดิน
ของโครงการพฤกษาวิวและโครงการพาทิโอ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน

เอาละสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านในโครงการของพฤกษาวิว
แล้วก็โครงการพาดิโอนะคะภายใต้แคมเปญใหญ่

ร่วมกิจกรรมลุ้นรับรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สนะคะ

ขุดพบปืนใหญ่โบราณ
มีสลักเลข
นี่ไงปืนใหญ่ที่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองกลับมาดู

เขาเชื่อว่าเป็นปืนใหญ่ตั้งแต่สมัยอายุทยา

ยุ่ง เอาอีกแล้วเหรอหนุ่มคะ

ไม่ยุ่งเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องพวกเลขเลิกอะไรอย่างนี้

หนุ่มเป็นคนดีหนุ่มประพฤติดีประพฤติชอบจิตใจประเสริฐสูงส่งเหรอ ช่วง
หน้าดีกว่าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ

แล้วมันก็อากาศสูงขึ้นมาอีกนิดนึงมันก็ร้อนขึ้นมาอีกหน่อย
เพราะฉะนั้นชาวเหนือชาวอีสานเตรียมเฮกันอีกสักนิดนึงนะฮะ
จะมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า
ว่าพรุ่งนี้ความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากเวียดนามเนี่ย
แผ่มาปกคลุมอีกครั้งส่วนภาคใต้ยังเจอฝนอยู่นะฮะ

พยากรอากาศอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า

กรมอุตุนิยมวิทยาถามชื่อเขาที่มันก็ชื่ออะไร
หรือถามชื่อบิดามารดาเขาด้วยไหมโอเคเดี๋ยวจะได้โทร
อยากจะรู้จะได้สบายใจแค่นั้นเองว่าเป็นใคร

คือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยยังคงมีอากาศเย็น
ก็มีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนตกกูจะอ่านพยากรณ์ อากาศโอเค ไหม ฮะ แล้วฮะ จะอ่านพยากรณ์อากาศ จบแล้วฮะจะให้พูดไหม เนาะ ก รุงเทพและปริมณฑล เนาะก็จะมีฝนตกบางแห่ง นี่เขาบอก น่า กลัวคุณมดดำก็ ข่าวรถชนนี่แหละเขาบอก อืม เชิญครับ เชิญฮะโอเคเอาให้จบเอาให้จบ อื
สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกบางแห่งด้วย
อุตุนิยมวิทยาเขาบอกลักษณะสำคัญของอย่างนี้
จะมีความกดอากาศสูงระลอกใหม่ได้

พ่อแม่ ก็ไม่รู้ไง ให้คุณผู้ชมฟังหน่อย

นะคุณผู้ชม ข่าวมันแค่นี้นะ อ่านนานมากกว่าจะจบมาดูสิ

หนูหนูตั้งใจเรียนด้วยแล้วท่องเอาไว้ความกดอากาศสูง
หนูหนูเรียนจบสูงอธิบายสิลูก โอ้ยหนู
ลืมแล้วเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอธิบายผิดไม่ดีเอาเป็นว่าคุณผู้ชม

ว่าบางทีข่าวที่ออกมาเนี่ย
กดอากาศต่ำผมก็ไม่รู้นะ

ภาคใต้ฝนจะตกหนักภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหาน
นครและปริมณฑลอาจจะมีฝนตกบางพื้นที่ถามอีก
พื้นที่ไหน เหรอ ก็จะได้ไปถามพระอินทร์ให้เธอตายแล้วไปถามพระอินทร์ข้างบนซะว่ามันจะตก พื้นที่ไหน โอเคไหม ก็จบแล้วกูเหนื่อย อืม ไม่ต้องไม่ต้องอัน นี้รู้แล้วเอา เอาละเฮ้ย ไปปืนใหญ่ยังไง เออยังไงอีก แค่นี้นะ โอเค เอาปืน โบราณ ปืน โบราณเอาไปปืนใหญ่ไปปืนใหญ่สิคุณผู้ ชม รอ
ผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีนำคณะสื่อมวลชนไปชม
ปืนใหญ่โบราณที่ขุดได้ในพื้นที่นะครับ
ที่อู่ทหารเรือธนบุรีจำนวน สิบสอง กระบอกนะ
นี่นะฮะหลังใช้เวลากว่าสองสัปดาห์
ชี้เป็นผลิตผลจากอังกฤษ
คือเหมือนกับอังกฤษเป็นคนสร้างรวมถึงฝรั่งเศสด้วย
ขณะที่คาดว่ายังมีปืนใหญ่ถูกฝังดินหลงเหลืออีกเพียบเลย
อ๋อเหรอ ตอนกรุงศรีแตกใช่ไหม อันนี้ไม่รู้
ก็รู้จักอ่านข่าวสิ เขายังไม่ได้บอกมา
มีอันนี้เขาเชื่อไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรี จริงเหรอ

กรมอู่ทหารเรือได้มีการนำสื่อมวลชนชมปืนใหญ่โบราณ
ขุดได้ในพื้นที่อู่ทหารเรือธนบุรีนะฮะจำนวนสิบสองกระบอก
หลังจากที่ใช้เวลาในการขุดถึง สิบสอง สัปดาห์
ที่ระดับความลึกสองเมตรนะฮะ
โดยการกู้ปืนใหญ่โบราณเหล่านี้เป็นไปด้วยความยากลำบากสุด

ทั้งนี้นะครับพบว่ากระบอกใหญ่ที่สุดเป็นปืนน้ำหนักห้าตัน
มีความยาวสิบฟิต

ไม่เดี๋ยวก่อนเลขนี้จะอยู่ในสมัยกรุงศรียุธยาได้ไงเลขนี้

มันเป็นมาจากเมืองนอกไหม
เชื่อว่าให้ไปให้แบบทางยุโรปน่ะหล่อมา
เพราะอายุปืนตอนนี้เขาบอกน่าจะเกินสองร้อยกว่าปี
ปากกระบอกปืนกว้างสิบนิ้ว

ฉันไม่เคยวัดสิบนิ้วมันยาวมากไหมเธอ

อันนี้คือเขาเป็นปากกระบอกกว้างไม่ใช่ใหญ่หรือยาว
มีตราสัญลักษณ์นะครับเป็นมงกุฎของอังกฤษ
แล้วก็มีเลขปืนสลักที่ปืนด้วยนะครับ
โดยที่ค้นพบมีหลายขนาด

แล้วก็เป็นปืนใหญ่ขนาดกลางที่หล่อในฝรั่งเศส
ในยุคนโปเรียน นโปเรียน อ๋อไม่ใช่อังกฤษใช่ไหมฝรั่ง

ว่าเป็นปืนที่ทหารอังกฤษยึดมาจากฝรั่งเศสเมื่อรบชนะ

อ่านะครับ
ทางด้านพลเอกธนศักดิ์นะครับ

ขุดพบปืนใหญ่โบราณในพื้นที่กรมอุทหารเรือว่า
บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นจุดที่มีปืนใหญ่สมัยก่อน
มีทั้งที่ผลิตจากอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ

เตรียมนำเข้าจัดแสดงนะฮะที่พิพิธภัณฑ์กองทัพเรือ
หรือจะนำมาจัดนะฮะแสดงที่พิธภัณฑ์แห่งชาติ

การจะขุดหาปืนใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าว

ผมไม่รู้จะมีลงมีเรืออะไรผมไม่แน่ใจ
แต่ห้าเก้าแปดมีแน่เพราะติดมาด้วยแล้ว

ใหญ่สุดห้าตันความยาวสิบฟิต
ปากกระบอกสิบนิ้ว อ๋อ
เขาพบทั้งหมด สิบสอง สิบสองอันถูกไหมตอนนี้ แป้งได้ไหม
แป้งขูดไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
นี่หลายคนช่วงนี้เห็นผมพี่หนุ่ม
เป็นไงคะพี่คะตอนนี้ช่วงนี้แบบมีผมขาวไหมคะพี่

มาจริง กว่ามันก็จะมีแล้ว เอามีใช่ไหม มันก็เริ่มมีมาใช่ไหมคะ
มีข่าวมาฝากบอกแฟนข่าวใส่ไข่ของเราค่ะ

ช่วยปิดผมขาวฉับไวมาก
หล่อทันใจได้ภายใน ห้า นาทีนะคะ

แล้วก็ไม่จางด้วยนะคะหลังจากสระออก

มาดูกันหน่อยว่ามีทั้งหมดสามสี
มีสีดำ สีน้ำตาลเข้มสี น้ำตาลธรรมชาติ อืม ค่ะ

นะหรือหล่อสีไหนเลือกได้

แค่บีบครีมทั้งสองหลอดนะฮะ

ทิ้งไว้เพียงห้านาที สะออก เป็นไงฮะ

นี่ไงนะฮะถือว่าดีต่อใจมากนะครับ

กลิ่นนี่ไม่ฉุนนะอ่อนละมุนต่อเส้นผมนะ
ช่วยให้ผมดูแลดูเป็นธรรมชาติ

เพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง

นิดเดียวก็ได้แล้วเก็บไว้ใช้ได้อีก

ดี เอาได้เลยต้องบอกว่าก็ไปหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ
ว่าจะเป็นท็อปเทสโกบิ๊กซีบูธฟีดและฟู้ดแลนด์นะคะ
แม่มาร์เก็ต แล้วก็ Home Fresh Mart ด้วย
เอาผลิตภัณฑ์มาให้แฟนชาวข่าวใส่ไข่เนี่ยนะฮะมาได้มาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ อืม
ง่ายนะฮะแค่ส่งความคิดเห็นเข้ามานะครับว่า
ผู้ที่แสดงความคิดเห็นจะได้โดนใจทีมงานมากที่สุดสามท่าน
ท่านละหนึ่งรางวัลมูลค่ารางวัลละสองร้อยเก้าสิบบาท
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในรายการของเรานี่แหละ
ข่าวใส่ไข่วันที่สิบห้าคือวันพรุ่งนี้นะฮะ
ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนจบรายการ
เข้ามาพูดคุยกัน เหลืออีกสักสิบห้านาทีเนี่ยรีบส่งเข้ามา
เราจะได้แจกให้คุณผู้ชมเอาไปลองใช้กันนะคะ เบรกสักนิดเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ต่อคุณอ้ำพัช
ชราภาแดนเหรอ โอ้มาก เต้นกับมะตูมเหรอเธอ ตูม ไม่แล้วเต้นนี่ใส่ชุดแบบชุดราตรีด้วยนะคะ คุณยา
งานจิ๊กไงงานแต่งงาน เลขาวูดดี้เก่าไง นั่นแหละ อืม อะเดี๋ยวกลับ เต็มที่มากอะ เออเห็น โอ้โห สุด
เดี๋ยวกลับมา
ไปถึงข่าวบันเทิงสักนิดนึงนะพี่หนุ่มเนาะ
เมื่อกี้หมอหมอยอนที่ไม่ขับรถยาม หมอที่ขับรถชนรอปภ.
ก็อย่างที่บอกกันว่าตอนนี้รอปภอาการยังไม่ได้จะดีขึ้นมาก
ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสขับขี่รถในขณะเมาสุรา
แล้วก็เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่คิดจะหนีพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างขนาดนี้
ครอบครัวรอปภอยู่ในภาวะเครียด
เพราะอาการบาดเจ็บของนายสมชายหรือนัทยามดีไม่ดีขึ้น
เดี๋ยวจบจากข่าวใส่ไข่รายการของคุณจอมขวัญ
รายการคุณจอมขวัญนะฮะก็จะทำเรื่องนี้

นี่ไงนี่ถามตรงกับคุณจอมขวัญ

มาข่าวบันเทิงกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เราทิ้งท้ายไว้นะคะในเบรกที่แล้ว
เรื่องของคุณอ้ำพัชราภาก็ไปงานแต่งงาน

งานนี้ก็เลยเรียกว่าสำหรับคนที่รักเพื่อนอย่างคุณอ้ำเนี่ย
จัดเต็มมากคือเต้นแบบได้ยินเสียงเพลงมา
นี่เต้นเต็มที่เลยไม่สนชุดราตรีสุดหรูของตัวเองกันเลย

แล้ว โอเค เอาล่ะ หลังจากมะตูมนับหนึ่ง
ถึงสามแล้วค่อยโยนลงมา เออ เอาแล้วนะฮะ พร้อมแล้วที่
หนึ่ง สอง อย่า

ฮะโอ้โหตายละ
โหยหาการมีสามีกันมาก นะอะเอาละเอาจริงๆแล้วนะเอาหนึ่ง สองสามโย โอ้ย ขาเพื่อน
ด่าไหมคือมันก็เป็นความคือแบบว่า
แล้วไปตาขำมาขำไปพุ่งตัวดูสิเห็นไหมเต็มที่มาก สองคู่ นั่นไงเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ๋อสองคู่ เขาเป็นอยู่ในแอนด์แก๊งนางไง
คือจริงแล้วเนี่ยอะไรนะ

กิ๊กเขาแต่งไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้

อันนี้เขาเลี้ยงแต่ว่าจริงแล้วเมนวันนี้คือจริงแล้วคือเป็นไม้ด้วย

จัดงานด้วยกัน ทางคุณอ้ำเนี่ยกับเพื่อนก็เลยจัดงานให้

คือคุณอ้ำก็เป็นโต้โผใหญ่แหละ นี่ไง อ๋อเหรอ มายท้องแล้วใช่ไหม นี่เมียใคร
ฮะที่ถ่าย อันนี้คุณ เมเฟื่อง
พนักงานในร้าน โอ้โหเดี๋ยวพนักงานที่ร้านไหนสวยขนาดนี้ฮะดูสิโอ้โห

เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกคุณพอสรัน

นักแสดงช่องเจ็ดเนี่ยนำทีมโดยวีรภาพสุภาพภัย

ทำเซอร์ไพรส์จัดปาร์ตี้วันเกิดให้หนุ่มพอร์ตเนี่ย
โดยในงานเนี่ยก็มีดาราไปร่วมงานกันเยอะ

เพื่อนสาวคนสนิทเหรอ?

หลายเรื่องนะคะ
ไปดูคลิป นี่ไปเจอนานมากนะวีรภาพวีรภาพ

นี่ไงนี่ไง อ๋อนั่นแฟนเขาใช่ไหมเธอ ฮะ แล้วเบิร์ดทำไม

ใส่ชุดอย่างนี้โป๊แล้วเหรอ?
นี่มาจากไอจีของคุณกีต้าสิริพิษ
เป็นคนที่ทุกคนรัก เขามีเบอร์ด้วย เออทำไมต้องเบอร์
ด้วยล่ะ ฮะ จริงๆกู ไม่รู้จะอวยพรอะไรนะ

หรอกให้เราทำมือปิดข้างล่างไว้ดูอย่างนี้ก็ได้

เออคนจะดูก็ปิดใครไม่อยากดูก็ปิดไป

อย่างนี้แล้วก็ดูอย่างนี้ก็ได้

ที่จริงข่าวแอมที่ไปร่วมงานวัน

เขาก็ออกมาแล้วว่าเขามีแต่งงานแล้ว
บอกหมอเป็นลูกผู้ชายทำจริงผิดจริงยอมรับเถอะ

โอเคเมื่อกี้มีคนก็บอกถึงความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงให้คุณบรรเจิดไว้ในหัว

จะเป็นรายการที่สนุกและตลกมาก
ทำไมคนเยอะขนาดนี้ไม่เคยเจอคนในรายการ
พวกนางอาชีพทำอะไรทำอะไรกัน

เขาน่าจะโชว์ไหมถ้าแบบสาวประเภทนี้
กิจกรรมยามว่างของนางคือชอบบุกบ้านผี
ผีสิงคือบ้านที่ไหนเป็นบ้าน
ล้างบ้านผีกระเทยรวมตัวกัน

จะเป็นเทปที่ไม่ได้น่ากลัวจะไม่ได้เป็นความเชื่อ
นุกมากสนุกจริง

เกินเวลาแล้วคุณจอมขวัญบ้านผีสิงอยู่ตรงไหนอะไรไงแล้วนางไปเจออะไรมาบ้าง

วันนี้พวกเราลากันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันกับข่าวใส่ไข่
สวัสดี ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ